คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่คลิปเหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะครับ

ถ้าหากคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้บนท้องถนน

โอ้โหเกือบทับแล้วนะคุณ
อยู่มานอนอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ

ดูสิเห็นแต่ขาวเห็นแต่ตัวเนี่ยนะครับ

ว่าตกลงทับหรือเปล่าตายหรือเปล่านะครับ

แล้วคนที่นอนอยู่กลางถนนเนี่ยโอ้โหตะโกนด่าใส่คนขับรถด้วยนะ
อันนี้เป็นกล้องจากหน้ารถของนายภูมิพัฒน์พัฒนสกุลเจริญ
อาชีพพ่อค้าขายถ่านก้อน
บันทึกภาพวินาทีรถที่นั่งมากับภรรยา
เกือบจะเหยียบชายที่นอนบนถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น
ในช่องจราจรเลนขวาสุดหน้าบ้านกุฎกว้างอำเภอเมืองเก่า
อำเภอขออภัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น
คุณภูมิพัฒน์เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะประสบเหตุ
ตัวเขาเองได้ออกจากบ้านที่บ้านถ่านในตำบลท่าพระพร้อมกับภรรยา
โดยเขาบอกโชคดีนะคราวนี้เขาให้ภรรยาเป็นคนขับ
ถ้าเป็นผมขับนะป่านนี้คงทับตายแล้วล่ะ นะครับ ค่ะ
ให้ภรรยาเป็นคนขับและเมื่อมาถึงจุดก่อสร้างสะพาน
ข้ามทางรถไฟบ้านกุดกว้าง ตอนแรกไม่เห็นเลยนะว่ามีคนนอนอยู่บนถนน
เขาเข้าเลนกลางเลนซ้ายนะครับ
แต่ว่าตัวของรถของคุณภูมิพัฒน์เนี่ย
ขับมาเลนขวาแล้วก็ต้องเบรกกระทันหัน
เพราะมีชายคนนี้นอนถอดเสื้ออยู่
แล้วเบรกได้ชายคนนี้รอดชีวิต

บอกว่าเอ้าทำไมไม่เหยียบให้ตายไปเลยล่ะ
คนขับรถตกใจสิครับ คือคุณภูมิพัฒน์นะแล้วก็ภรรยาซึ่งเป็นผู้ขับ ค่ะ
ขับออกจากตรงจุดเกิดเหตุโดยแบบเงียบกริบในรถเลย
คือไม่รู้จะคุยอะไรกันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราฟังเสียงคุณภูมิพัฒน์ผู้ประสบเหตุเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
พอดีขับมาจากโรงงานจากท่าพระ และทีนี้มาถึงที่เขาก่อสร้าง สะพานตรงกุดกว้างนะครับ

ขับรถมาแล้วก็แจ้งความ ที่สพอเมืองต่อครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมโชคดีที่คุณภูมิพัฒน์นั่งเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่
แล้วก็พยายามมองเส้นทางแล้วก็เห็นอะไรขาวแบบนั้น
กระทั่งบอกภรรยาทันว่านี่มันคนจนเหยียบเบรกทันนะคุณ

เพราะเหมือนภรรยาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรอยู่บนท้องถนน

คุณภูมิพัฒน์ก็เลยนำเรื่องนี้นำคลิปเหตุการณ์นี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ระบุข้อความว่าเกือบซวยแล้วผม
จะฆ่าตัวตายยังมายากคนอื่นอีก
ดีนะที่เมียผมขับถ้าผมขับเละเป็นโจ๊กแน่
เรื่องนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่น
ก็เปิดเผยนะครับเบื้องต้นยังไม่พบตัวชายที่ปรากฏในคลิป
ขณะนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่
เพื่อเรียกตัวชายคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาตามพรบจราจรทางบก
ในส่วนของการกีดขวางจราจรต่อไปแล้วก็ต้องไปดูด้วยฮะ
เส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางการก่อสร้างและกลางคืนมันค่อนข้างจะมืดนะครับ
ดังนั้นตำรวจก็ต้องไปดูจุดตรงนี้ว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ
เพราะมีสิ่งกีดขวางเยอะเลยคุณถ้าไม่เป็นคนที่มานอน
ก็อาจจะมีวัสดุก่อสร้างอื่นๆมากีดขวางทางได้นะครับ ค่ะ